งานนี้ อะไร

ขนลุกขนตั้งด้วยความดีใจว่าเออ

เรื่องราวหัวใจของหนุ่มนนกุล

นนกุลกับแม่แอฟทักษะออนคุณผู้ชมค่ะ

นนกุลพูดเองผมจีบแม่แอฟทักษะออน

แล้วเนี่ยเมื่อวานเนี่ยโอ้โหอย่างกับเทพลอยมา

เมื่อคืนนี้มาร่วมเดินพรมแดงนะฮะ

งานนี้นอกจากนนกุลเนี่ยก็มีซุปตาดาราเบอร์ใหญ่
มาร่วมเฉิดฉายบนพรมแดงกันแน่นเลยนะฮะ
หนุ่มเจมส์จีรายุพีพีบิลกิ้นนะคะน้องแอลลี่พี่โตศักดิ์สิทธิ
แล้วก็สองนางงามดังน้องเจสซี่แล้วก็น้องวีนาสวยปังมาก
น้องศิลปินไอดอลนะคะวงบัสก็ขนความหล่อน่ารักมาถึงสิบสองคนค่ะ
รวมไปถึงสองหนุ่มซุปตาต่างแดนอย่างมาร์คต้วนแล้วก็อีจุนโฮด้วยนะคะ
งานนี้สวยหล่อกันเต็มพรมแดงกันไปเลยคุณผู้ชม
แต่ที่หลอกขาดบาดจิตบาดใจก็ขอยกให้นนกุลก่อนนะ
เพราะว่าอะไรความรู้สึกดีที่มีต่อพี่แอฟทักษะออนของเรา
คุณพูดเองนะบอกว่าตั้งแต่วันแรกที่เราคุยกัน
นนกุลประทับใจมากแล้วก็ในวันที่ตัวเองป่วยไม่ส
พี่แอฟส่งของมาเยี่ยมจ้า
หลังจากนั้นก็เลยรวบรวมความกล้าเดินเข้าไปคุยแบบเต็มที่

แม่ยอมรับว่าเอาจริงผมก็กลัวแห้วเหมือนกัน

แล้วเป็นคนสวยโปรไฟล์ดีคนเก่งเพียบพร้อมทุกอย่าง
แต่ยังไงเอาว่าลองดูแล้วกัน
ในที่สุดค่ะพี่แอฟคนสวยของเราก็ยอมเปิดใจนะฮะ
แล้วจริงนะน้องนนท์บอกด้วยว่าก่อนมาสัมภาษณ์เนี่ยนะ
ก่อนที่มางานนี้รู้อยู่แล้วว่าวันนี้นักข่าวมาเต็มแน่

ผมจะพูดความรู้สึกตามความจริงที่ผมรู้สึกนะครับ
และหลังจากนี้ค่ะความสัมพันธ์จะค่อยชัดเจนขึ้นเรื่อย
ส่วนที่หลายคนถามถึงเรื่องอายุอนาม

นกุลตอบได้ดีมากคุณผู้ชมค่ะ

ฟังจากปากนนกุลดีกว่าค่ะ
ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไรนะครับ
สุดท้ายไม่ว่าจะวัยไหนหรือเพศไหนก็แล้ว
แต่มันมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรถ้าเกิด
ถ้าเกิดเราเข้าใจกันผมว่ามันก็โอเค
วันแรกที่เราค่อยคุยค่อยพยายามชวนคุยอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าพอมาถึงวันนี้ณวินาทีนี้
ผมก็ หวังว่าจะไม่มีกำแพงนั้นเหลือแล้วนะ
ตอนนี้ผมพูดได้เต็มปากว่าผมผมคุยกับพี่เขาอยู่นะครับแล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้น

แต่ทั้งสองเราทั้งสองคนยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนนะครับ
ผมกับพี่เขามีเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องเรื่องเรื่องคำนี้มากๆนะครับผม

ถ้าเกิดวันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คำว่าแฟนขึ้นมาเนี่ย

ผมก็เข้าใจว่า มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะ ใช้เวลากันนานขนาด นาน
ขนาดนั้นเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาไม่รอผม
หวานจัง เลย เชอรี ค่ะ น่า รัก ชัดเจนทุ่กคำ พูด
คุณผู้ชมข่าวเมื่อคืนนี้หลายคนขยี้กันเยอะเลยนะ บอกว่าอ๋อ

หลังจากนี้มันจะเร็วแบบติดจรวดเลย
ถ้าเป็นแบบข้ามไปภรรยาหลังจากนี้มันฟาดไปเลยนะ

แต่ทำไมก่อนหน้านี้ไม่ออกมาพูดไม่ออกมาบอกอะไรเลย
นนท์ก็เลยบอกว่าจริงที่ไม่ได้พูดให้ชัดเจนนะคะ

ห่วงในเรื่องของความเหมาะสมของสถานการณ์ในครอบครัวของแม่แอฟ
อย่างที่รู้กันเนาะแม่แอฟเพิ่งสูญเสียคุณพ่อไป
ส่วนกับน้องปีใหม่เรื่องนี้ทุกอย่าง
นนกุลยิ้มหวานเลยบอกว่าลงตัวนะครับ
เพราะว่าน้องปีใหม่เป็นคนเฟรลลี่แล้วก็น่ารัก
แล้วก็เข้ากับพี่นนกุลได้ด้วยนะคะ
ส่วนเมื่อเช้านี้สดร้อน
คุณผู้ชมค่ะรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง
แม่ปุ้ยก็มาแม่แพทย์ก็มา

นั่งล้อมวงเล่าข่าวนี้นั่งนินทาเพื่อน
เพราะว่าเพื่อนไม่มาไง พี่แอฟไม่อยู่

คือมันมีประโยคนึงคุณผู้ชมที่ดีเจบุโกะเนี่ยเล่าให้ฟัง

ก่อนที่มีข่าวว่านนกุลจะไปให้สัมภาษณ์นะคุณผู้ชม
พี่บุโกะบอกเลยว่าเป็นประโยคจากแม่แอฟ
ที่ทำให้บุโกะฟังแล้วใจฟูสุด

พี่บุโกะกรุณาถ่ายทอดค่ะเชิญ

คนอื่นจะมองยังไงมันไม่สำคัญ

เราทำหน้าที่ของเราแล้วเรามีความสุขในแต่ละวันให้ดีที่สุด
เวลาไปไหนคนจะมองคนจะซุบซิบยังไง

นั่นไม่ใช่ปัญหาของเรา มันเป็นปัญหาของเขาผ่านมาละ
ฉันชอบนะมันเป็นปัญหาของเขา
แต่ในเมื่อเราใช้ชีวิตไปอย่างมีความสุข

ส่วนใครที่จะรู้สึกว่าไม่แฮปปี้กับการ

เจอเฉยเลยอะ
คุณผู้ชมค่ะพูดไปก็เขินไป
พาคุณผู้ชมมาเปิดลิสต์เคมีของแม่แอฟกับนนกุลกันหน่อย
ที่ทำให้หลายคนเนี่ยจิ้นเหลือเกิน
จิ้นจนอยากจะให้เขาเนี่ยเป็นคู่จริงกันสักทีนึง
มีโมเมนต์ไหนที่ประทับใจชาวเราบ้าง

โมเมนต์แรกงานดนตรีที่มหิดลจำได้ไหม

อย่างที่ทราบกันว่าแม่แอฟและนนกุลเนี่ยเขามีซีรีส์ด้วยกัน
หลายคนก็เริ่มลุ้นเชียร์มาจากการร่วมกันในครั้งนี้
แล้วก็มีภาพคู่มีช่วงเวลาที่ทั้งคู่เนี่ยได้อยู่ด้วยกันดูสิเนี่ย

มีเคมีอะไรบางอย่างที่แฟนอยากจะให้พัฒนาความสัมพันธ์

และโมเมนต์ที่มีคนจับตามองมากที่สุด
คู่นี้เนี่ยน่าจะเป็นมากกว่าพี่น้องหรือเปล่า
ก็คือตอนที่แม่แอฟและนนกุล
พร้อมด้วยน้องปีใหม่ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันจำได้ไหม
ตอนนั้นคนไปโฟกัสคุณพิธาแต่ด้านหลังนี่คุณผู้ชมดูค่ะ
เคมีเคใจเขาหัวเราะเอิ๊กอาร์กกันตลอดเลย
ถูกต้องเขาไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันตอกย้ำความสัมพันธ์ของคู่นี้

ช่วยถือผ้าคุมไหล่ให้
ก็เลยหลายคนบอกเอ๊ะมันเริ่มจะแปลกแล้วนะ
ดูแลน่ารักเกินกว่าคำว่าพี่น้องหรือเปล่า

และนี่แหละค่ะไม่ธรรมดาจริงกับความสัมพันธ์ของคู่นี้นะคะ
ความสัมพันธ์คู่นี้มันชัดมากขึ้นไปอีก
ตอนที่แม่แอฟมาเจอกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่
อย่างที่เรารู้กันเป็นภาพในงานศพของคุณพ่อของแม่แอฟเนาะ
แล้วก็ได้เห็นนนกุลคอยอยู่เคียงข้างแม่แอฟค่ะ
ซึ่งฝ่ายชายนี่นะยอมเททริปที่ต้องไปญี่ปุ่น
เพื่ออยู่ให้กำลังใจอีกฝ่ายคุณผู้ชมดูสังเกต
มันเป็นจังหวะที่แม่แอฟหันไปเมื่อไหร่ก็เจอ
หลังจากเสร็จงานค่ะแม่แอฟก็ให้สัมภาษณ์ว่าซึ้งใจกับทุกสิ่งที่
นนกุลทำให้นะในช่วงที่ตอนนั้นเอาพูดตรง
เสียใจที่สุดแล้วต้องการกำลังใจที่สุด
ขณะเดียวกันที่นนกุลเองก็เคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าแม่แอฟเนี่ย
เป็นพี่สาวที่น่ารักมากแล้วก็ย้ำว่าในอนาคตเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้
คำตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้ในวันนั้นคุณผู้ชมทำให้ต่อมความสงสัยของพวกเรา
ทำงานอย่างต่อเนื่องจนถึงวันนี้ล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะและยังมีอีกหนึ่งโมเมนต์ในโซเชียลของทั้งคู่นะคะ
ช่วงวันสำคัญอย่างเช่นวันเกิดอย่างนี้
ต่างคนต่างผลัดกันอวยพรทีมหน้าจออย่างเราโอ้โหไลค์ไม่ไหวเชียร์ไม่ไหว
สดร้อนที่เพิ่งผ่านไปก็คือวันเกิดของแม่แอฟ

ฟิลนั้นเลยนะคะได้เห็นภาพคู่ของแม่แอฟกับนนกุล
เช่นเดียวกันกับวันเกิดของนนกุลที่พ่วงงานแฟนมิตติ้ง
ก็ได้เห็นแม่แอฟเนี่ยไปให้กำลังใจนนกุลด้วยเห็นไหม
เขาคอยซัพพอร์ตกันในวันสำคัญแบบนี้
ก็เลยไม่น่าแปลกใจนะที่จำนวนลูกเรือหรือว่าแฟนคลับที่เชียร์ให้แม่แอฟกับนนกุลลงเอย
จะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยไปเรื่อยแบบอินฟินิตี้
แล้วเอาจริงนะตั้งแต่แม่แอฟเริ่มมีข่าวกับนนกุลเนี่ยไลฟ์สไตล์การแต่งตัวแม่แอฟเนี่ยเปลี่ยนไปนะ
แล้วหนุ่มนนกุลอะไรก็ไม่รู้ช่วงนี้ออล่าจับเหลือเกินหล่อเหลือเกินเออ
คนมีความรักมันทำให้แบบว่าออร่าเปล่งประกายแบบนี้หรือเปล่า
น่ารักลงตัวมากเลยนะคะ